มิลลิครับน้องมิลลิข้างหลังคุณผู้ชม
ก่อนอันนี้กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวที
ล่าสุดนี่ฮะตำนานบทใหม่มาแล้วครับ
เดี๋ยวจะชวนพี่ปุ้ยเล่นตบแผะกับน้องมิลลิ ได้เลย

สุขภาพไม่ดีแต่ก็ไม่มี

ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรากราบสวีดัสสวัสดีทุกท่าน
เลิกงามยามดีกับเพลงนี้นะท่านโอ้มันกันไม่ไกลกับใจหายและนั่นดูมีปัญหามากไม่จะชีวายเพราะมัน เคย
และด้านดูมีปัญหามากมันชีวัยประมาณนั้นเก่า
ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
นี่ภาพเมื่อวานนี้ครับโอ้โหทั้งคนดูที่เป็นคนไทย
ทั้งแฟนเพลงชาวต่างประเทศ ตกอกตกใจกันใหญ่ดูทำท่านี้
โอ้โห นึกว่าภาพยนตร์ร่างทรง เออแต่นี่คือน้องมิลลีครับ ค่ะ
แรปก็เก่งเข้าทรงก็ได้ โอ้แล้วก็ได้คาถาเมื่อสักครู่เนี่ย ครับ
ขอให้ร่ำรวยถูกหวยสาธุได้เงินได้ทองอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ผมก็ฟังไม่ทันเหมือนกันเรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงปรบมือจาก
คนดูไม่น้อยเลยครับเข้าทรงไม่พอคุณผู้ชม
มีการละเล่นของไทยด้วยฮะนี่ตบแปะ

เธอกลั้นความตื้นตันใจไว้ไม่ไหวฮะ

ร้องไห้แล้วก้มกราบบนเวทีครับ
แล้วคือตอนนี้กระแสของมิลลิ

เขาจับตาไงว่าเธอจะมีอะไรไปโชว์ไง

ครั้งก่อนก็ Mango Sticky Rice

เมื่อกี้มีป้าย Queen Slay ครับ ราชินีฟาดอีกแล้ว I use a lot of money with this. ครับ